ที่สุรินนี่ก็เหตุเกิดในร้านเหล้านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมายิงกันเสียชีวิตสองศพนะฮะ
คนก่อเหตุนี่เป็นเจ้าของร้านครับยิงลูกค้านะแต่ว่าลูกค้าเนี่ยเขาเป็นคู่อริเก่านะครับ
มามีเรื่องมีราวในร้านนะครับก็เลยยิงเขาเสียชีวิตไปสองศพนะครับ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาตรงนี้ฮะ
นี่เป็นร้านเหล้าแห่งหนึ่งในตำบลบ้านพลวงอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุฮะเป็นตึกแถวนะครับในโครงการประสาทเมืองใหม่
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ที่ร้านเนี่ยชื่อนายเจริญชัยอินหอมถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดนะฮะ
เข้าศีรษะพอดีนะครับเสียชีวิตอยู่ที่ร้านเลยนะฮะ
แล้วห่างจากร้านไปเนี่ยมีปั๊มแก๊สนะครับปั๊มแก๊สห่างจากร้านที่เกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร
มีคนถูกยิงสาหัสอยู่คนหนึ่งชื่อนายขจรศักดิ์ราศีทองอายุสามสิบสี่ปี
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายเจริญชัยที่เสียชีวิตอยู่ที่ร้าน
ถูกยิงกระสุนเข้าตามร่างกายเนี่ยเต็มไปหมดอาการสาหัสนะครับ
สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะฮะปืนกระบอกเดียวกันครับจุดสามแปดนะครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นกำลังทำงานอยู่ก็เห็นผู้ชายคนนึง
ที่เขาอยู่ที่ร้านแก๊สนะนี่ฮะเขาบอกเห็นผู้ชายคนนึงนะครับ
ที่ขี่จักรยานยนต์มาในปั๊มแก๊สแล้วก็ใช้ปืนที่เตรียมมาเนี่ย
จ่อยิงนายขจรศักดิ์ซึ่งนอนอยู่กับภรรยาในปั๊มนะฮะ
จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็ยกปืนมาจ่อที่เขาด้วยก็เลยยกมือไหว้ขอร้องบอกว่าอย่าทำเลย
เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะครับผู้ก่อเหตุก็เดินไปขึ้นรถ
แล้วก็วกกลับเข้ามายิงซ้ำนายขจรศักดิ์ผู้ตายอีกสามนัดฮะ
จนเขาสาหัสแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่นี่
มอไซค์มามาแล้วมาจอด มาจอดแล้วก็ลงมา มาก็มายิงเลยครับ ยิงคนนอนหลับอยู่เนี่ย นอนนอนกี่คนครับ สองสองคนกับแฟนเรา มาถึงเขาเขาพูดอะไรไหมหรือยังไง
พูดแต่ว่าจบไหมจบไหมแค่นั้นแหละ

หลังจากยิงเสร็จเขาเขาเข้าไปไหนจับมอไซค์ออกไปเลย
เหตุการณ์ที่ร้านอาหารต้นทางเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ

ที่ภรรยาของนายขจรศักดิ์ผู้ตายเขานอนอยู่ด้วยเนี่ย
ภรรยาชื่อนางสาวมะลินะฮะคนนี้ครับอายุยี่สิบสี่ครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้เธอก็นอนพักผ่อนอยู่ที่ปั๊มแก๊สนี่แหละ
จุดที่เป็นห้องนอนเนี่ยอยู่อยู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ก็ลุกขึ้นมาดูพบว่าสามีถูกยิงแน่นิ่งหมดสติ
อาการสาหัสอยู่ก็ร้องตะโกนให้คนที่เข้าเวรที่ปั๊มเนี่ยมาช่วย
แต่ก็ไม่ทันนะฮะสามีเสียชีวิต
แล้วเราอยู่ตรงตรงที่นอนด้วยกัน แล้วเราก็ลุกขึ้นมาออกออกมาจาก ค่ะ ห้ามแล้วแต่เขาเขาไม่ฟังเขาก็ยิงอย่างเดียวค่ะ หลังจากยิงเสร็จเขาไปไหน เขาก็ขี่รถออกไปเลยค่ะ สองศพนี้นะฮะนายกระจร
ศักดิ์เนี่ยถูกยิงเข้าไปสี่ห้านัด ส่วนนายเจริญชัยเสียชีวิต
ที่ร้านเหล้านะครับโดนไปนัดหนึ่งเข้าศีรษะตรงร้านนี้นะครับผู้ก่อเหตุ

นาสนามสุขนะฮะเจ้าของร้านสถานีหวานฉ่ำนะฮะคนนี้ครับ หลังจากที่ไปยิงนายขจรศักดิ์
ปั๊มแก๊สก็กลับมาที่ร้าน ร้านที่มีศพของนายเจริญชัยอยู่อะฮะ

จากการสอบสวนนายยุทธนานะครับ

แต่ว่าก็เจรจายุติปัญหาจบกันไปแล้ว

แต่เมื่อคืนนี้นายเจริญชัย

แล้วก็มีปากเสียงกับลูกค้า

ขอให้นายเจริญชัยเนี่ยเลิกทะเลาะกับลูกค้าของเขา

นายุทธนาก็เลยบอกว่าเอาปืนมายิงขู่ให้เลิก

เขาก็ล้มลงเสียชีวิตเลย
จากนั้นก็เลยขี่จักรยานยนต์ไปปั๊มแก๊ส
ที่ห่างจากร้านเขาหนึ่งกิโลเมตร

เหมือนกับว่าเขามีอลิเก่ากันก่อนด้วยอะ

เลยไปหาลูกพี่นายเจริญชัยที่ปั๊มแก๊ส
นายขจรศักดิ์ก็เลยยิงใส่ไป

นาย สนามชัย
ที่เป็นเจ้าของร้านที่เป็นผู้ต้องหานะฮะ

ที่เป็นเจ้าของร้านบอกว่าก็เพราะว่า

นี่ครับ ตำรวจก็คุมตัวนายุทธนาไปนะครับ
นายุทธนาก็สารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา